ยังมีเรื่องทึ่งให้กันแบบเต็มที่กันต่อนะคะคุณผู้ชม
คราวนี้เนี่ยจะพาไปดูร้านขายยาสุดทึ่งอายุยืนรุ่นปู่
อยู่ที่ไหนปักหมุดพร้อมกันที่จังหวัดเชียงใหม่จ้า
เชียงใหม่เจ้า เออที่นี่เขาก็มีอะไรหลากหลายให้เราทึ่งนะ
อย่างร้านขายยาร้านนี้คุณผู้ชมค่ะเปิดมานานตั้งแต่ปี
สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ดูป้ายร้านซะก่อน โอ้โห เรียกว่าคลาสสิกจ ครับ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บวกลบคูณหารนะจ๊ะว่ากี่ปีมาแล้ว
ชื่อร้านสล่ามองโอสดค่ะอยู่ถนนท่าแพรตำบลช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่
ขายมานานนมแล้วเนี่ยนะคะใครเดินผ่านหน้าร้านเนี่ยโอ้โหรู้เลย
เพราะว่ากลิ่นยาสมุนไพรนี่จะเตะจมูกมาแต่ไกล
บรรยากาศร้านคุณผู้ชมดูก็จะมองเห็นถึงความแบบเก่าแก่ความโบราณ
เราก็เดินไปคุยกับเจ้าของร้านและเพศรัชกรนะคะ
ก็คือนายสมพงศ์อินทระอายุหกสิบเก้าปี
บอกว่าร้านยาแห่งนี้เปิดมานานกว่าเจ็ดสิบปีแล้ว ครับ
โดยตัวคุณสมพงษ์เองเป็นรุ่นที่สองสืบทอดมาจากคุณพ่อ
ซึ่งเป็นชาวพม่าแล้วก็ยังเป็นแพทย์แผนโบราณด้วย
ก็เลยตั้งชื่อร้านว่าสล่าหมอง
ความหมายของร้านนี้ก็คือสลาแปลว่าหมอ

แปลว่าช่างเป็นภาษาท้องถิ่น
ส่วนมองก็คือชื่อของคุณพ่อนั่นเอง

เอกลักษณ์ของยาสมุนไพรร้านนี้ก็คือ
เป็นลักษณะเป็นผงให้อมหรือว่าละลายในคอ
และนี่ก็เป็นสูตรแท้จากพม่านะคะ

ได้ออยรับรองทุกอย่างถูกต้อง

มันเป็นการการันตีนะคะคุณค่ะว่าปลอดภัย
แล้วก็ไม่เคยปรับเปลี่ยนปรับปรุงสูตร
ราคาไม่แพงเริ่มต้น ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ครับ อืม

ท่าน้ำได้ขายดี คนทั่วไปฝรั่งผ่านมาก็แวะ คนจีนมาก็แวะ
ส่วนมากนี่ในร้านนี่จะเป็นขายยาสมุนไพรอะไรบ้างครับ โอ้มีแก้ลมในท้อง แก้ไอ ใจสั่น ยาหลังคลอด ยาระบาย
ทึ่งเลยฟังเสียงพี่หนุ่มทึ่งเลย

เลยตอนแรกนึกว่าพี่หนุ่มสอนรามจะเดินมาซื้อยา
ไม่ใช่ แต่ว่าถ้าใครเจ็บคอร้องเพลงใช้เสียงบ่อยไปซื้อยาได้ ไม่เกี่ยว
มียาอมแก้ลมแก้อะไรเยอะแยะไปหมด
มีเครื่องดื่มที่วางอยู่ข้างหน้าถ้าสังเกตเห็นที่

เออเป็นยาสมุนไพร ช่วยขับลมช่วยอะไรต่างๆด้วยเหรอคะ
ชาวยุโรปชาวจีนชาวไทยเอาใครชอบยาสมุนไพรก็ไปกันเยอะนะร้านนี้